แต่ว่านอกจากกฎหมายที่เข้มงวดแล้วก็บทลงโทษที่รุนแรงแล้วนะครับ
ในประเทศญี่ปุ่นภาคเอกชนและประชาชน
และทัศนคติด้านการขับขี่ปลอดภัยอย่างจริงจัง

ในด้านการขับขี่ซึ่งในแต่ละขั้นตอน

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ขั้นแรกก่อนที่จะเริ่มฝึกทักษะการขับรถ
จะต้องเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในเบื้องต้นก่อนค่ะ

หรือจุดที่ต้องระวังขณะที่รถจอดหรือรถหยุด
โดยใช้กรวยตั้งเอาไว้แบ่งเป็นสีต่างๆในมุมมองจากที่นั่งคนขับ

ว่ามีวัสดุหรือสิ่งมีชีวิตใต้ท้องรถ

มาถึงขั้นตอนของการฝึกทักษะการขับรถ
ผู้ฝึกสอนจะไม่ให้เราออกรถเด็ดขาด
หากท่านั่งไม่ถูกต้อง
ความปลอดภัยนี่นะคะมีความละเอียด
ใช่ ใช่ใช่เริ่ม ตั้งแต่ท่านั่งก่อนนะคะ
จะต้องปรับเบาะเนี่ยให้นั่งพอดีค่ะ
จะต้องงอแล้วก็สามารถที่จะเหยียบเบรกได้เนี่ยจนสุดเลยนะคะ

แล้วก็การจับพวงมาลัยเนี่ยค่ะ
ก็จะต้องจับในลักษณะที่แขนเราเนี่ย
สามารถที่จะงอได้ด้วยนะคะ
ซึ่งคุณครูนะคะก็จะคอยมาตรวจสอบแล้วก็คอยดูเราว่า
เรานั่งเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่ให้ออกรถเพื่อที่จะทดสอบ
หรือว่าเทรนเรื่องของการขับรถที่ถูกต้องค่ะ
เมื่อปรับท่านั่งถูกต้องแล้วก่อนออกรถ
จะต้องตรวจเช็คการทำงานของระบบต่างๆ
เช่นที่ปัดน้ำฝน ไฟส่องสว่าง ระบบเบรกให้สมบูรณ์ก่อนด้วย
บอกว่าที่นี่นอกจากสอนทักษะการขับรถที่ถูกต้องและปลอดภัย
ยังฝึกทัศนคติของคนขับรถด้วย
โดยสอนให้รู้ว่าต้องสื่อสารระหว่างคนกับรถ
ให้เกรงใจและเอาใจใส่รถคันอื่น
อย่างเช่นเวลาจะเปลี่ยนเลน ก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวเพื่อเป็นการแสดงความตั้งใจ
ยังมีเรื่องของการขับขี่ในเส้นทางที่ค่อนข้างซิกแซก
และการเว้นระยะห่างจากคันหน้า
จะต้องไม่มากและไม่น้อยเกินไป
ทีมสื่อมวลชนจากไทยและนักศึกษาที่ชนะการประกวด
ตั้งแต่ หกสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หรือระบบควบคุมการเบรกในเหตุการณ์จำลองต่างๆด้วยค่ะ
และพนักงานบริษัท เข้าอบรมปีละ สี่พัน คน
โดยเฉพาะคนที่เพิ่งสอบใบขับขี่ได้
เนื่องจากที่นี่เน้นย้ำในเรื่องของการสร้างทักษะ
ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกในการขับขี่ปลอดภัยอย่างจริงจัง
ทำให้ผู้เรียนขับรถบนท้องถนนอย่างเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมทาง
และสามารถตัดสินใจสถานการณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องค่ะ